เราบุกมาหาชาวกาญจนบุรีกันถึงหน้าสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยนะ

น้องช่วยไปบอกไอ้น้องคนที่ยืนหันหลังด้วยว่า
มันจะไม่หันมาคุยกับพวกเราเลยเหรอ

ชีวิตแต่งถึงขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
เออเมียจ๋าอันนี้มุกหรือลูกนิมิตจ๊ะ
มุกค่ะ
วันนี้เรามีกูรูสองท่าน
ท่านแรกนะครับเป็นต่อหม้อสะพานนะครับ

จานเด็ดติดดาวก็รสชาติโดนใจ
ให้เลยนะครับเผ็ดครับเผ็ดครับ
เกิดมาผมก็เพิ่งรู้เนี่ย

ไปสามัคคีรุ่งแรงแข่งกับเวลาเพื่อคว้าเงินหมื่นกัน
พลาดไม่ได้อบจมหาสนุก